เอาต่อจากอุบลราชธานีเขยิบเข้ามาใกล้กรุงเทพแถวจังหวัดนครราชศรีมาหน่อย
เพราะว่าเขามีกิจกรรมที่มันน่าตื่นตาตื่นใจมาก
แล้วดิฉันก็งงมากว่าเกิดอะไรขึ้นกับงานงานนี้ไปดูกันค่ะ
ฉันขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนา ฉันคนบ้านป่าหน้าตาเหมือนจร แต่งตัวก็เชยหนักหนาดูหน้าดูตาก็มีแต่
เจ้าถุยก็ก้มหน้ากินย่าอเด็ดอร่อย
แต่คือยังไงคุณผู้ชมคือคนจูงควายเนี่ยเป็นพี่ทหารเนอะใส่ชุดขนาดนี้
ครับ ใครแล้วคนที่นั่งอยู่นั่นคือใคร คุณผู้ชมดิฉันไปถาม ผู้ที่เกี่ยวข้องมาแล้ว
ผู้ที่ขี่เจ้าควายอยู่นี่นะคะก็คือพลตรีเกียรติศักดิ์วิเวกค่ะ
ท่านเป็นผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่ยี่สิบ
ขี่ควายมาเปิดงานค่ะคุณผู้ชมครับ
งานนี้นะคะคือกิจกรรมเลี้ยงหมูกระทะทหารใหม่ผลัดที่สอง
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองค่ะ

ไม่ต้องขี่แล้วรถถังไม่ต้องขี่แล้วเรือดำน้ำไม่ต้องขี่อะไร
เดี๋ยวคุณชิสาใครเขาขี่เรือดำน้ำ
ดิฉันนึกไม่ออก ดิฉันต้องขออภัย
คือเรียกว่าเป็นมิติใหม่ในการเปิดงาน
เรื่องเปิดงานผ่านไปมาดูงานนี้ค่ะเพราะว่าเขาจัดกันที่ศูนย์สาธิตการเกษตร
ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ายสุรนารีนะจ๊ะ
งานนี้ทำไมล่ะจ๊ะทำไมต้องมาเลี้ยงหมูกระทะให้กับทหารใหม่กันด้วย
เพราะว่าต้องการที่จะเปลี่ยนบรรยากาศ
แล้วก็สร้างความประทับใจให้กับเหล่าทหารใหม่นะคะ
เนื่องจากว่าท่านผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่ยี่สิบเอ็ดท่านบอกว่า
ช่วงนี้อากาศเย็นแล้วสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง
พออากาศหนาวหลายคนนึกถึงเมนูอะไรถ้าจะไปกินอะ
หมูกระทะ มันก็แน่นอนไงคะ
ก็เลยจัดเลี้ยงขึ้นมานะคะเป็นลักษณะหมูกระทะบุฟเฟ่
นี่นะคะ
ให้ทานกันอย่างอิ่มน้ำสำราญตั้งวงกันเลยนะคะ
ให้ได้มีความสุขกันเนื่องจากว่าในช่วงที่จัดงานนี้นะคะ
เป็นช่วงของวันพ่อแห่งชาติด้วย
ทหารใหม่เหล่านี้เขาก็อยู่ในช่วงของการฝึก
ไม่ได้กลับไปหาคุณพ่อก็เลยเอาล่ะ
จะได้หายคิดถึงพ่อบ้างเล็กน้อยก็เลยเอาให้มารวมตัวกัน
สร้างความอบอุ่นความสร้างความสนุกสนานให้กับเหล่าทหารใหม่นะคะ
คือการร่วมกันทานหมูกระทะเนี่ยมันสร้างอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม
ก็คือ ความสมัครสมานสามัคคี
มันยังไงล่ะคุณ ก็ช่วยกันปิ้งช่วยกันย่าง
บางคนปิ้งย่างปิ้งย่างหันหน้ากลับมาอีกที
หมูที่ปิ้งหายไปแล้ว

ตอนแรกก็สมัครสมานอยู่ช่วยกันคีบแบบจากกระทะจากหม้อเอาไปตั้ง เตา

หมูหาย ต้องเขียนชื่อไหมคะ?
เออเดี๋ยวเขียนชื่อไว้ตรงเนื้อหมูก่อนที่จะปิ้งย่างจะบ้าเหรอ
มันก็ต้องแบ่งปันกันผัดกันปิ้ง

มีความสุขอบอุ่นกันไป ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอแบบนั้น

ช่วยกินเพื่อนกินเยอะช่วงนี้

ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นของพี่ทหารเขาด้วยนะคะ